คุณผู้ชมครับเป็นที่ทราบกันแล้วว่าประธานรัฐสภา
ท่านนัดโหวตนายกรัฐมนตรีรอบที่สาม ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ
ขณะที่คุณหมอชนน่านก็ ยอมรับแหละว่าไม่พอใจ
ไม่ใช่ตัวท่านเท่านั้นแต่ว่าหลายคนเนี่ย
ไม่พอใจกับการทำหน้าที่ของอาจารย์วันนอร์นะครับที่ทำหน้าที่เมื่อวานนี้ฮะ ไม่มีใครพอใจหรอกครับ
ใจก็ตอบกันตรงๆนะเพราะว่า ข้อวินิจฉัยออกมาอย่างนี้เนี่ย ผมเองเนี่ยเมื่อวานพยายามหาช่องทางหาทางออกให้ คุณจะเสนอญัตติหักโดยที่ใช้เสียงข้างมากธรรมดาเนี่ยนะครับ โดยไม่มีช่องทางที่ชอบด้วยข้อบังคับ
ยอมรับแหละว่าไม่พอใจนะครับทั้งตัวเขาแล้วก็หลายหลายคน
ต่อการทำหน้าที่ของอาจารย์วันนอร์เมื่อวานนี้
นะครับเพราะว่าตัวเขาเองตอนทุกขึ้นอภิปรายเนี่ย
ที่เอาข้อบังคับขึ้นมา มากางและพยายามอธิบาย
ก็บอกว่าพยายามหาช่องทางให้ประธานใช้ดุลยพินิษฐ์
แต่ในเมื่อเสียงข้างมากออกมาแบบนี้ก็ทำยังไง
ก็ตามระบอบรัฐสภาก็ต้องยึดถือกันไป
ส่วนแนวทางต่อไปของพรรคร่วมรัฐบาลแปดพรรค
ต้องรอพักเก้าไกลเป็นคนเริ่มคุยนะ
ซึ่งเลขาธิการของเพื่อไทยและก้าวไกล
ก็คุยกันในเบื้องต้นแล้วแล้วรอนัดกันอีกที
ยืนยันว่าเพื่อไทยยังไม่ปล่อยมือจากพักเก้าไกล
แล้วก็ยังสรุปไม่ได้ว่าครั้งต่อไป
จะเสนอชื่อแคนดิเดตนายกจากเพื่อไทยได้เลยหรือเปล่าครับ ก้าวไกลเพื่อไทยก็มีการที่จะนัดหมายพูดคุยกัน คงต้องเร็วอะครับ
การตัดสินใจอยู่ที่ก้าวไกลเขาจะมีท่าทีอย่างไรออกมาก่อน แต่เราไม่ปล่อยมือจากเขาแน่นอนใช่ไหมคะจนถึงณวันนี้ค่ะ ขณะนี้ยังครับยังอยู่ครับ คุณหมอชลน่านพูดไปถึงนู่นแหละครับ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำคัญยังไง จะเป็นวันที่สวชุดปัจจุบันเนี่ยก็หมดวาระใช่ไหมครับ คุณหมอชลน่านบอกว่า
เปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อบังคับ เรื่องการเสนอชื่อการโหวต นายกได้ ส่วนเงื่อนไขนะครับ ที่จะให้พรรคก้าวไกลยอม ถอยเรื่องของมาตรา หนึ่งร้อย สิบสอง เนี่ย คือคุณ หมอชลน่านใช้คำว่า นะครับ ก็ สงสาร พรรคก้าวไกล ที่ นะครับโดนโจมตีในประเด็นนี้ผู้ที่ต้องการรับรองนะครับ ก็เฉพาะสมาชิกสภา ผู้แทนราษฎรเท่านั้นเพราะผู้ที่ต้องการ รับรองท่าน สุทินก็เสนอ ญัตติ เสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็น นายกรัฐมนตรีซึ่ง ก็ คุณ
แต่ก็ไม่ขอก้าวล่วงในการตัดสินใจของพักเก้าไกล